ปหนึ่งก็เสพกันอยู่นี่คาบ้องเลยนะฮะควันขโมงเลยถือคนละบ้องคนละบ้อง แล้วคนที่ถ่ายก็สามเณรในกลุ่มนี้นี่แหละถ่ายไว้แล้วลงใน ติ๊กต็อก ครับแบบไม่แคร์สังคมเลยแน่นอนล่ะสังคมวิพากษ์วิจารณ์ครับ
ทั้งหมดนี้ยังสวมผ้าเหลืองอยู่เลย
รวมไปถึงเรื่องการปลดล็อกกัญชาที่

ไม่สนับสนุนให้ใช้ในการสันทนาการ

จากการตรวจสอบครับคลิปนี้เกิดขึ้น
ที่จังหวัดบุรีรำเป็นสามเณรวัด
บ้านหนองเกมสามัคคีธรรมสุธาวาสในอำเภอประโคนชัย
ทีมข่าวไม่รอช้าไปที่วัดแห่งนี้เลยครับ
อยากไปสอบถามแล้วก็จะไปสืบสวนหาเรื่องราวนี้ซะหน่อย

ทราบว่าสามเณรหนึ่งในนั้นเป็นเนรอายุสิบแปดปี
จริงแล้วเขาเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้บวชที่วัดแห่งนี้ด้วยนะแต่ไม่รู้บวชที่วัดไหนครับ
ป้าของชายอายุสิบแปดปีที่เป็นสามเณรในคลิปเนี่ยบอกว่า
หลานชายป้าถูกคุมความประพฤติคดียาเสพติด
เจ้าหน้าที่เนี่ยให้หลานป้าเลือกด้วยความสมัครใจว่า
จะบริการสังคมหรือจะไปบวชในโครงการของสำนักพุทธ
หลานป้าเลือกจะมาบวชที่วัดแห่งนี้ในจังหวัดบุรีรำนี่แหละ
เท่าที่ทราบก็คือหลานเนี่ยบวชมาได้สองสามวันจากโครงการทั้งหมดเก้าวัน
คนที่ร่วมโครงการนี้บวชพร้อมกันหลายคนเลย
ส่วนการสูบกัญชาป้าเองก็ไม่ได้รู้เรื่องเหมือนกัน
หลังจากนี้คงต้องฝากกรมคุมประพฤติและสำนักงานพระพุทธศาสนา
มาช่วยตรวจสอบคลิปนี้ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ โอ้ ไม่เหมาะเลย อืม ค่ะ อืมเสื่อมแล้วไหม?